มาดูนายอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีชี้แจงออกมาแล้วนะฮะ
หลังจากที่เจ้าของร้านเหล้าโวยวาย
ว่ามีนายอำเภอร่วมกับฝ่ายปกครอง
เข้าไปตรวจสอบร้านอาหารแห่งนี้นะครับ

อาจจะมีลักษณะคือกึ่งร้านอาหารกึ่งบาร์ กึ่งร้านเหล้า

ฝ่ายปกครองเข้ามาตรวจตามหาเจ้าของร้าน
และคนที่ตามหาเจ้าของร้านก็คือคนนี้
คนที่เราวงกลมไว้คนนี้นี่คือนายอำเภอ
คือนายอำเภอไปถามเด็กบาน้ำบอกว่า

เขาก็ไม่รู้ว่าคนที่มาถามเป็นใคร

รู้แค่เพียงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ก็ตอบไปว่า

คือพูดตะคอกใส่เด็กบาน้ำ

ตัวเจ้าของร้านก็เดินทางมาที่ร้านของตัวเองนะครับ
และปรากฏว่าก็มาพูดคุยกับคนใส่เครื่องแบบนี้

แต่ว่าเห็นใส่ชุด ข้าราชการ อ่า เห็นใส่ชุดเครื่องแบบ ตัวตัวคนใส่เครื่องแบบก็บอกผมเนี่ยนายอำเภอนายอำเภอ คลองหก ใช่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรู้ไหมนายผมเป็นใคร เจ้าของร้านบอกผมก็ไม่รู้ เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

คือเหมือนดึงปืนขึ้นมา

ตัวเจ้าของร้านเขาเลยไปแจ้งความเลย
นะครับให้ตรวจสอบหน่อยว่านี่ใช่ในอำเภอจริงหรือเปล่า

เมื่อวานผมได้สัมภาษณ์ในอำเภอท่านนี้
ให้ข้อมูลจากปากของนายอำเภอ

ว่านายอำเภอให้ข้อมูลว่าอะไรบ้าง
ในอำเภอคลองหลวงขออภัยไม่ใช่คลองหก

ก็คือนายนิติชัยวิริยานนท์
เป็นในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
บอกว่าได้เข้าไปตรวจสอบร้านแห่งนี้จริง
เมื่อคืนวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา
เวลาประมาณ๕ทุ่มสี่สิบห้านาที
เพราะว่าได้รับแจ้งข้อมูลนะครับ
จากลูกน้องและจากทีมปฏิบัติการ
ว่าร้านแห่งนี้ผิดกฎหมาย

และเปิดใกล้สถานศึกษา

ใช่แล้วก็อยู่ในเขตที่เขามีการจัดโซนนิ่ง
ร้านนี้ไม่ได้รับอนุญาต
เคยสั่งเตือนแล้วเคยแจ้งเตือนแล้ว

และการที่ตัวเองเข้าไปตรวจสอบเข้าไปตรวจสอบ
ตามวาระที่ถูกต้อง

เพราะเห็นว่าทางร้านเอากาดเข้ามารุมเป็นสิบคน
ก็เลยต้องดึงปืนขึ้นมา
เพื่อเตรียมป้องกันตัวนายอำเภอบอกแบบนี้

จากมีสายแจ้งว่าร้านมีการจำหน่ายสุรา

ซึ่งได้แจ้งข้อกล่าวหาคนดูแลร้าน

และฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เปิดสถานที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ตั้งอยู่บริเวณใกล้สถานศึกษานะครับ

ไม่เห็นจะพบว่ามีการกระทำความผิดเลย
ทางร้านก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำผิด
ดังนั้นการตรวจค้นก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน

ซึ่งในเวลานั้นก็ไม่มีใครขัดขืน
อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาพูดคุยกับผู้ประกอบการ
โดยให้คำแนะนำจะดีกว่าไหม
ว่าไม่สมควรเข้ามาในลักษณะข่มขู่แบบนี้
หลังจากนี้ก็ต้องขอให้ทางผู้บังคับบัญชาของนายอำเภอ

เพื่อความถูกต้องและความเป็นธรรมกับผู้ประกอบการ
เมื่อวานผมคุยทางโทรศัพท์กับนายอำเภอ
ท่านในอำเภอเอาจริง

แล้วนายอำเภอก็พูดเปิดเผยออกมา
บอกว่าในพื้นที่ที่นายอำเภอคุมอยู่เนี่ย
มันมีผู้มีอิทธิพลเยอะ
แล้วก็มาเปิดร้านรวงอะไรแบบนี้เยอะ

เขาก็ต้องทำงานเต็มที่นะครับ

มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นได้
เมื่อนายอำเภอเปิดเผยออกมาเรื่องผู้มีอิทธิพลแบบนี้
ก็ต้องรอนะฮะสำหรับเรื่องราวการตรวจสอบ
ในพื้นที่คลองหลวงแห่งนี้นะครับ